เนี่ยดอมก็เตือนใช่ไหมเรื่องที่บอกว่าต้องเก็บทองเอาไว้ให้ดี
อย่าใส่ออกโชว์เดี๋ยวเจอแบบว่าคนมาแบบมาชิงไปใช่ป่ะ
อันนี้พี่เจ้าของร้านศักดิ์เนี่ยเขาก็เก็บเอาไว้อย่างดีแล้วนะ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเจอคือเขาบอกว่าเหมือนกับเลี้ยงงูพิษเอาไว้ในบ้าน
เพราะอะไรรู้ไหมคือเขามีลูกจ้างนั่นแหละรักมากเลยนะเหมือนกับเป็นน้องแท้เลยอะ
คนที่ทำก็คือลูกจ้างคนนี้ ทอง เจ็ดแปด บาทอะของจะ สามแสนอะ เกลี้ยงเลยค่ะ โอ้โฮ โอ้โฮ ครับ เฮ้ยไอ้แล้วที่ไอ้ที่มึงพูดดีๆกับกูไอ้ที่มึงนู่นนี่นั่นกูไอ้ที่มึงนั่นกู นี่มึงเจตนาที่มึงมาอยู่กับกูเจตนามึงอะไรเมด้าไม่เคยสนใจเลยค่ะว่าใครจะมาคำพูดยังไงอยู่นิสัยยังไงหรือว่ามาอยู่กับเมด้าถ้าจะทำงานนะครับ
แม่ดาแล้วเป็นคนดีกับแม่ดาก็พอแม่ดาก็ดีกับน้องดีกับน้องดีกับพวกน้องดีกับลูกน้อง ดูแลดีทุกอย่าง
แล้วมาทำกับเรานี่ถึงยอดเงินมันไม่ใช่น้อยเลยค่ะซ่องเส้นเก้า
เมดาบอกว่าถ้าใครจะรับวันนี้ตัวห้าเมดานะเร็วๆเขาก็รับ
แต่เราก็ไม่คิดว่าเราจะเลี้ยงงูพิษไว้ในบ้าน
เห็นไหมนี่คือแม่ดาหรือว่าพี่โซดาค่ะ
ประโยคตอนท้ายเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะเลี้ยงงูพิษเอาไว้ในบ้าน

ใช่พี่ระดาชูดวงเนี่ยนะคะเจ้าของร้านศักดิ์ที่ว่าคือร้านสักคิ้ว
ศักดิ์เสริมความงามอยู่ที่เขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะอัดคลิปนี้
แม่ดาก็ดี กับน้องดี กับน้องดีกับ พวกน้องดีกับ ลูกน้อง ดูแล ดี ทุกอย่างเลว มาข้าง นอกนีคือ เข้าใจแหละ ว่า พี่ โซดาเนี่ยเสียใจมากแล้วก็ รู้สึกแบบรู้สึกแย่ รู้สึก เฟลอะ
เพราะอะไรลูกน้องที่รักรักนะรักเหมือนน้องแท้
ทำไมทำไมเธอถึงหักหลังฉันแบบนี้
ขโมยเอาสร้อยทองสร้อยข้อมือแหวนพระเลี่ยมทอง
พี่ดาเนี่ยเก็บซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ็ดบาทกว่า
เมื่อกี้มูลค่าสองแสนเก้าไปเกลี้ยงหมดเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โห
ซึ่ง ตัวของแม่ดาหรือว่าคุณโซดาเนี่ยนะคะ
ส่วนชั้นที่สามตัวของคุณโซดาเอาไว้นอน
ข้าวของมีค่าต่างเอาไว้ในห้องนอน
ทีนี้วันที่เกิดเหตุน่ะสิบเอ็ดตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ตัวคุณโซดาไปทำธุระที่ต่างจังหวัด
กลับมาปั๊บก็ไปเปิดตู้ที่เก็บทองคือจะเอาใส่ไง

เฮ้ย เอ้าทองฉันหายไปไหนอะ เอ้า เฮ้ยที่เก็บไว้ตรงนี้หายไปหมดเลย อืม
ตอนนั้นตัวคุณโซดายังไม่ได้บอกใครนะ
พยายามหาเอ๊ะหรือฉันเอาใส่กระเป๋าแล้วไปหล่นไว้ที่ไหน

หายังไงก็หาไม่เจอคุณผู้ชม
จากที่เกิดเหตุการณ์สิบเอ็ดตุลาใช่ไหม
จนมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาเช็ควงจรปิดโอ้โหพี่ดา
โซดาก็ปล่อยทิ้งมาหลายวันเหมือนกันนะ
ยี่สิบเจ็ดตุลาเปิดดูวงจรปิดอ้าว
บิวนี่นะลูกจ้างคนนี้นี่นี่เลย

ฉันรักฉันเอ็นดูบิวฉันดูแลบิว
เหมือนบิวเป็นน้องแท้คลานตามกันออกมาเลยนะ
ฉันไว้ใจให้บิวดูแลร้านทำงานทุกอย่างแทนฉัน
ตอนที่ฉันไม่อยู่ร้านฉันไม่ว่าง

นี่แหละที่ฉันบอกว่าเหมือนกับฉันเลี้ยงงูพิษเอาไว้ในบ้าน
แล้วบิวบอกว่าไงบิวบอกว่า
บิวเอาไปให้แฟนเอาไปขายแล้ว
โอ้โหตอนนี้พี่โซดาทำยังไงอะ
ไล่บิวออกไปแล้ว แม้ว่าฉันจะรักยังไง ครับ
แต่ฉันก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ ครับ แล้วเขาก็พอเปิดตู้เฮ้ย มันหายไปไหนตอนแรกคิดก็งงคิดว่าคุณยิงหาไปหามามันมันมันยกเซต ใช่ วันวันที่สิบเอ็ดช่วงประมาณบ่ายสามกว่า น้องคนนี้ขึ้นไปที่ห้องนอนเรา
ที่พี่ดาดูนะ แล้วหลังจากที่เรารู้เนี่ยตอนนั้นเขายังทำงานอยู่ที่นี่ไหม ทำงานปกติตั้งแต่วันที่ขโมยไปสิบเอ็ด สิบสองจนยี่สิบเจ็ดหลายวันมาก ยังอยู่แบบเยือกเย็น ไม่มีอะไรเดือดร้อนงานทำบุญก็พาไปเสื้อผ้าให้ใส่ซื้อนู่นซื้อนี่ให้กินจะไปดูหนังกับลูก อืม
ก็ให้ตังค์ไปดูหนังทุกอย่าง
คือในทุกเรื่องราวชีวิตมีเขาอยู่แปดสิบ
ทุกเรื่องราวมันเป็นอะไรเหมือนพี่เหมือนน้อง
น้องเข้าใจไหมมันเป็นเหมือนน้องสาวเราคนนึงอะ
โอ้โห อย่างนี้พี่โซดาเอาไงต่อคะ
พี่โซดาแจ้งความลงบันทึกประจำวันตามตัวไหม
หรือจะจบอยู่ที่แค่นี้เพราะว่ามันก็มูลค่ากับสามแสนนะพี่